ส่วนเหตุการณ์นี้เราตามความคืบหน้าให้ที่เราเล่าไปเมื่อวาน
เหตุการณ์ที่พิศนุโลกที่ไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบเอ็ดปี
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตพบศพอยู่ในห้องนอนนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นชายรักชาย
แล้วเพื่อนชายคนสนิทของผู้เสียชีวิตบอกว่า
น้องชายผมเองที่เป็นคนก่อเหตุนี้
เพราะน้องชายอะโกรธแค้นแทนผมที่ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ชอบทำร้ายร่างกายผมเป็นประจำเขาอ้างแบบนี้นะคะ
วันนี้ค่ะนำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าผู้ตายชอบด่าเขาด่าเขาเป็นประจำ
ก็เลยโมโหบันดาลโทษะแล้วก็ก่อเหตุนี้ค่ะ
ชัยเหมือนเสมออายุห้าสิบเอ็ดปี

คือจับตัวได้ตั้งแต่เย็นเมื่อวาน

ญาติผีน้องชาวบ้านเขาก็มารอดูการทำแผน

ตำรวจนำตัวนายมานพ
ไปหลังบ้านซึ่งเป็นรั้วสังกษี

คือจุดนี้เป็นจุดที่นายมานพ
แอบปีนเข้าไปในบ้านค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็ไปเจอกับผู้ตายที่หน้าห้องน้ำ

แล้วก็ต่อยหน้ากันหลายครั้ง

อ้างว่าเขาก็กว้างก้อนอิด
ใส่ผู้ตายคือคว่างใส่หน้าเลยอะค่ะ

แทงผู้ตายหลายครั้งมาก

ผู้ตายก็ยังมีท่าทีที่จะต่อสู้

ออกทางประตูด้านข้างของบ้าน

หนีไปบ้านญาติอยู่ต่างอำเภอค่ะ

บอกญาติตอนเช้าเมื่อวาน

ครับ ว่าเสียชีวิตอ้างว่าก็แค่ทะเลาะกัน
ทำร้ายร่างกายกันเสร็จแล้วก็หนีไป

แล้วก็โดนจับช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ

โกรธแค้นที่ผู้ตายด่าทอเขา

ที่ผ่านมาผู้ตายด่าเขาบ่อย

ก็เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะ
ผู้ตายก็ไม่มีโอกาสมาชี้แจงอะไร
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้จะทำร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิตนะ
เขาไม่รู้ว่าเสียชีวิตก็แค่ทะเลาะกันทำร้ายกันแล้วเขาก็หนีไป
เขาก็อยากจะขอโทษผู้ตายและครอบครัวด้วยค่ะ
ไม่ไม่
ได้ตั้งใจจะให้เขาตายแล้วครับ แต่ ครับแค่นั้นแหละครับ วันนั้นวันนั้นเนี่ยเขาเขามาด่าเราด้วยเพราะเราแค้นแทนพี่ชายเรายังไง
ตรงนี้ตรงนี้ผมไม่ตอบครับมัน แล้วเขาเขาด่าพี่ชายเราบ่อยไหมกับตัวคนตาย ต้องไปถามแวดล้อมเองครับข้าง
ไม่ต้องมาถามต้องไปถามเท่านั้นเองครับ แล้วทำไมจู่ๆ
ผมไปผมไม่ตั้งใจจะไปนั่นเขาหรอกครับ
ไม่ถึงก็ต้องให้เขาเป็นตายขนาดนี้นะ

ให้เขาตายด้วยครับไม่ไม่ได้ที่จะทำร้ายเขาขนาดนี้นะครับ พอมาเป็นอย่างเงี้ยอยากขอโทษเขาไหมอยากขอโทษคนตายขอโทษใครไหม ก็อยากให้ถ้า

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับญาติ
คนที่ผู้ต้องหาบอกว่าโทรศัพท์ไปหาค่ะ
ญาติคนนี้ก็บอกว่าเมื่อวานประมาณเก้าโมงเช้า
ผู้ต้องหาโทรศัพท์ไปบอกว่า
ทำร้ายร่างกายผู้ตายอยากให้พี่ชายของผู้ต้องหาเนี่ยที่เป็นเพื่อนชายคนสนิทของผู้ตายเนี่ยไปดูหน่อยว่าเขาเป็นยังไงบ้างตายไปแล้วหรือยัง
นี่นะคะแต่ผู้ต้องหาบอกกับญาติคนนี้ค่ะบอกว่าไม่ได้จะหนีนะผู้ต้องหาบอกญาติว่าไม่หนีตั้งใจจะมอบตัวอยู่แล้ว
บอกมันทีให้เอกไปดูทีถ้าตายก็ให้มันโทรแจ้งตำรวจ

ขี้ไล่หน่อยเนี่ยมันก็จูจี้หน่อยแหละ

วันนี้นะคะพี่ชายของผู้ต้องหา
ซึ่งก็เป็นเพื่อนชายคนสนิทของผู้ตายค่ะ
ชื่อว่านายอานนท์แดงซิล
ก็ไปเก็บข้าวของออกจากบ้านน่ะนะคะ
นายอานนท์เนี่ยก็อยู่กินกับผู้ตายมายี่สิบกว่าปีนะคะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขากับผู้ตายอยู่กันจนเหมือนเป็นพ่อลูกกันนะคะ
ผู้ตายดูแลเขามาตั้งแต่เขาอายุสิบเจ็ดสิบ
แต่ที่ผ่านมาถูกผู้ตายดุด่าเป็นประจำ
บางครั้งถูกทุบตีด้วยเขาก็อ้างแบบนี้นะคะ
แต่ตอนนั้นเขาก็ไม่เคยสนใจที่จะตอบโต้อะไร
ก็เลยคิดว่าน้องชายเขาแค้นแทน

แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้น้องชายถูกผู้ตายไล่ออกจากบ้าน
ก็เลยไม่พอใจแล้วก็มาก่อเหตุนี้
ผู้ตายเนี่ยเขาโทรไปหาผม
โทรไปหาผมที่กรุงเทพแล้วบอกว่า
เขาว่าพาไอ้นบเนี่ยฮะ

สงสารอะไรอย่างเงี้ยแล้วพออยู่ไปมันก็ว่าเขาอะไร
ญาติพี่น้องจะมาอะไรประมาณนี้เขาก็ต้อง
พูดไปอย่างนี้ก่อนนะ มันก็คงโกรธเครื่องตรงนั้นด้วยนะ
แล้วโกรธเครื่องตรงที่พี่แมงผู้ตายเขาชอบแบบ
บางทีเขาทำร้ายผมนะฮะ ทำร้ายผมแบบ

คือ มันก็โกรธเครื่องแทนผมด้วยมั้ง
เสียใจครับถ้าประหารได้ผมก็อยากให้ประหารครับ
มันมันไม่ใช่คนมันญาติพี่น้องผม มันไม่มีอย่างนี้ครับ
ใช่ครับแล้วก็ผมอยู่เขากับพี่แมนผู้ตายเนี่ยมัน
อยู่เหมือนพี่น้องพ่อลูกกันแล้วครับ
อยู่ด้วยกันมาเกือบยี่สิบปีนี้ก็
นี่พี่ชายของผู้ก่อเหตุพูดแบบนี้เลยนะคะครับ
ทีนี้ค่ะนายอานนท์คนนี้ก็บอกว่า
หลังจากที่จัดการงานศพเรียบร้อย
ตัวเองก็คงจะต้องออกจากบ้านหลังนี้ไป
เพราะญาติพี่น้องของผู้ตายก็จะมาดูแลจัดการบ้านหลังนี้ต่อ

ใช่เขาก็บอกว่าเขารู้สึกผูกพันกับผู้ตายมากนะคะ
อยู่ด้วยกันมาโอ้ยี่สิบกว่าปีครับ
ส่วนเรื่องคดีตำรวจแจ้งข้อหากับผู้ต้องหานะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนจะมีข้อหาอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าขอสอบปากคำอย่างละเอียดก่อนนะคะ
หลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จ
ตำรวจบอกว่าก็จะต้องสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติม

เพื่อไปฝักขังที่ศาลจังหวัดพิศนุโลกต่อไปค่ะ